พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น

คู่หนึ่งนะคะที่ฮาไวน์สหรัฐอเมริกา
นะคะก็จะมีเหมือนบาทหลวงหรือว่าหลวงพ่อยืนอยู่ตรงกลาง
บ่าวสาวก็ยืนหันหน้าเข้าหากัน

ว่าจะดูแลทั้งในยามทุกยามสุขยามป่วยยามแข็งแรง
แต่พอเวลาที่เจ้าสาวเนี่ยสาบานตนเสร็จสิ้นเรียบร้อย
สังเกตปฏิกิริยาของเจ้าบ่าวค่ะ Jason, to be my husband, to have and to hold from this day forward.
จะเป็นปฏิกิริยาที่คนในงานช็อกมาก
คน ที่เห็นคลิป นี้ ก็ ช็อกเหมือนกัน In sickness and in health,
เนี่ยค่ะ
พอเจ้าสาวพูดจบนะว่าจะดูแลเจ้าบ่าว
ไม่ว่าอยู่ในสภาพที่แข็งแรงหรือเจ็บไข้ได้ป่วย

เจ้าสาวตกใจกว่าทุกคนแน่

แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปทะเลแบบระหกระเหินไปทางทะเล
คนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าสาวก็มองดูอย่างกังวลและเป็นห่วง

แล้วก็บอกว่าหยุดบันทึกภาพหยุดถ่ายทันที
ก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้น
ได้มีการแลกแหวนหลังพิธีสาบานตน
แล้วก็พิธีการแต่งงานเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์หรือไม่นะคะ

คนที่ดูภาพนี้เนี่ยก็มีการวิจารณ์อาจจะแบบเจ้าบ่าวป่วยหรือเปล่า

ริมทะเลอาจจะแดดร้อนไหมอะไรไหม
อาจจะมีหลายสาเหตุนะคะเขาก็ไม่ได้บอกมาด้วยนะคะ